คนอีกมากมายไก่กองโมโหเพราะเหม็น
ไม่อยากกินแล้วไม่หิวแล้วเลิกกิน
แต่ว่าก่อนจะไปดูเดี๋ยวขออนุญาตลาล่ามภาษามือก่อน

จู่ก็มีชาวจีนคนหนึ่งก็ไปนั่งอุจจาระให้เห็น

แล้วจะมาถ่ายอะไรตรงนี้ล่ะคนกินข้าวอยู่

คือภาพนี้เป็นคนที่เขาไปถ่ายได้ก็เป็นนุ่มจีนคนนี้

แล้วข้างเห็นไหมคนนั่งกินข้าวเต็มไปหมด
นี่คือเยาวราชใจกลางกรุงเทพ
แล้วคนอธิบายก็คือหนุ่มคนนี้เขาทนไม่ไหวแล้ว
เขาพยายามนั่งจะถ่ายให้มันลงรูท่อระบายน้ำอะนะ
แต่มันก็ลงบ้างไม่ลงบ้างมันก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยงาม
ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ทานอาหารเช้าอยู่นะครับ
ซึ่งฝั่งตรงข้ามจะเห็นไหมว่ามีกลุ่มเพื่อนชาวจีนเข้ามาด้วยกัน

ไม่มีใครห้ามอะไม่มีใครห้ามอะไร
ไม่สนใจสายตาคนเดินผ่านไปผ่านมา

ขณะที่กำลังเดินอยู่ร้านขนม

เขาเดินอยู่ร้านขนมซึ่งต้องผ่านซอยนี้พอดี
จังหวะที่เดินก็เห็นพี่คนจีนคนนี้นั่งปลดทุกข์แบบไม่แคร์ใครเลย
เข้าใจว่าตรงนั้นมันอาจจะหาห้องน้ำยาก

มีแม่ค้าเข็มรถเดินผ่านก็ตะโกนด่า
แต่คนจีนเขาฟังไม่เข้าใจหรอกว่าเขาด่าว่าอะไร
ก็เขาก็เลยถ่ายลงไว้ให้ดูนะฮะ
เพื่อนคนจีนเองที่อยู่ตรงข้ามมองอยู่นะ
แต่ทำไมคิดว่าไม่เข้าไปห้ามเพื่อน

ไม่มีการเอาเช็ดชู่ไปเช็ดอะไรใดด้วยนะ
หลังจากโพสต์นี้แชร์ออกไปมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากครับ
ส่วนใหญ่ก็ตำหนิพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของหนุ่มจีนคนนี้
ไปนั่งปลดทุกข์อยู่ที่ไม่ไปที่เป็นทาง
ทำให้คนที่สัญจรผ่านไปมาเห็นภาพที่ไม่เหมาะสม
โดยเฉพาะคนที่นั่งทานข้าวอยู่มันก็ไม่สมควรเนอะ
แต่บางคอมเมนต์ก็เข้าใจหนุ่มจีนคนนี้นะว่า
หากใครที่ไม่เคยไปหาของกินที่เยาวราชจะทราบดี
หมายถึงว่าถ้าใครเคยไปเยาวราชจะทราบดี

มันหายากมากบางร้านไม่มีห้องน้ำไว้สำหรับลูกค้าเลย
หนุ่มจีนคนนี้เขาอาจจะแบบว่าสื่อสารไม่เข้าใจด้วย
แล้วก็อาจจะปวดท้องหนักจนทนไม่ไหวจริง
สุดท้ายตัดสินใจนั่งมันตรงนี้แหละมันมีท่ออยู่ไง

แต่สาเหตุที่เพิ่งจะโพสต์เนี่ยเพราะว่า

มีเหตุการณ์นักท่องเที่ยวสาวชาวจีนก็ไปปัสสาวะบนรถไฟมา

กันก็เลยอยากจะแชร์เพื่อเล่าให้ฟังว่า
คือไม่อยากจะให้มาทำแบบนี้ในเมืองไทย
เอาไปฟังเสียงของผู้โพสต์หน่อยนะฮะ
ก็น่าจะเป็นคนจีนเป็นคนจีนเลยอะค่ะเขาก็ นะนั่ง
ปลดทุกข์ไปว่าง่ายๆแล้วเพื่อนเขาก็อยู่ฝั่งตรงข้ามอะค่ะก็คือเห็นเพื่อนเขามองอยู่แหละแต่ก็ไม่ได้
ไม่ได้เข้าไปห้ามอะไรคราวนี้ก็จะมีแม่ค้าค่ะที่อยู่
เขาเหมือนเข็นรถผ่านเขาก็ตะโกนว่านั่นแหละค่ะก็ตะโกนด่าแต่ว่าคิด
ว่าน่าจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็ไม่มีใครเข้าไปห้ามอะไรเขานะคะ ก็ยันจบอะค่ะ แต่ว่าก็เราก็ไม่ได้ห้ามอะไร เราก็แค่เดินผ่านไป คือตรงข้ามเขาเป็นร้านร้านร้านร้านอาหารเลยอะค่ะ ก็มีคนนั่งทานอยู่ก็ มีฝรั่งมอง มีคนไทยมองเขาเยอะคือมองกันหมดเลย แต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไร นักข่าวเราลงพื้นที่ไปนะไป

แชร์กันอยู่เนี่ยเขาไม่ได้แปลกใจนะเพราะว่าเยาวราชเนี่ย
มันเป็นร้านค้าแบบสตรีทฟู้ดซะหมดเลยแล้วก็มีให้บริการนักท่องเที่ยวกัน
เยอะแยะมากมายแต่กลับไม่มีห้องน้ำเลยไม่มีจุดไหนป้ายไหน
บอกเลยว่าห้องน้ำสำหรับนักท่องเที่ยวมันอยู่ตรงไหนนะ
ไม่มีห้องสุขาสาธารณะไว้บริการเลยเขาก็เข้าใจนักท่องเที่ยวนะว่า
คือบางทีมันปวดท้องหนักจริงทำยังไงดีอะตัดสินใจมันก็ต้องถ่ายตรงนี้
มันก็ต้องแบบไม่ไหวแล้วไม่สนใจใครทั้งนั้นนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีผู้ประกอบการอีกหลายคนสะท้อนปัญหานี้เหมือนกันว่า
อยากให้สำนักงานเขตฟังดีนะฮะสำนักงานเขตที่เยาวราชนะครับ
จัดบริการรถสุขาเคลื่อนที่สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยเพราะตอนนี้เนี่ย
นักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยาวราชเยอะมากสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการไปหาห้องน้ำ
เพราะคุณไม่มีป้ายบอกไงในการสอบถามข้อมูลจากกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
บางครั้งเนี่ยกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าก็พยายามสื่อสารแต่ว่านักท่องเที่ยวเขาฟังแล้วเขาไม่เข้าใจ
มีหลายครั้งที่ไม่สามารถจะบอกทางได้ว่าห้องน้ำมันคือทางไหนอืม
ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาคุณต้องมีป้ายบอกว่าห้องน้ำตรงไหน
ต้องจัดห้องน้ำสาธารณะเพิ่มว่าควรจะจัดตรงไหนอย่างไร
เอารถสุขาไปจอดดีไหมหรือยังไงเพื่อแก้ปัญหานี้ ค่ะ
เช่นเดียวกันกับรถไฟฟ้าว่าต้องมีห้องน้ำให้เพียงพอ
แล้วดิฉันเพิ่งไปเยาวราชมาเมื่อสองอาทิตย์ก่อนแล้วจะบอกว่าจริงนะ
ห้องน้ำหายากแล้วไม่มีการประชาสัมพันธ์เลยว่าจุดไหนเข้าได้ยังไง
ถูกต้อง อันนี้มันก็เป็นปัญหาและเป็นปัญหาเรื้อรังมานาน
ไม่ใช่ปล่อยให้เกิดภาพแบบนี้ก่อนคือวัวหายล้อมคอกอะค่ะ
คือจริงถ้ามันเป็นสถานที่ที่คนไปเยอะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมารวมตัวกันเยอะ

ถูกต้องจะไม่มีภาพนี้เกิดขึ้น